ได้หลังจากเอาชนะคู่ปรับตลอดกาลอย่างญี่ปุ่นไปสุดมันเลยนะครับ
เป็นการแข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งไทยเจอกับญี่ปุ่นรอบนี้
เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นเกมยาวนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยสาวไทยปาดหน้าเข้าวิน
เอาชนะไปได้สามต่อสองเซตนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบสามแล้วกลับมาแพ้ในเซตสองเซตสาม
สิบเก้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็กลับมาชนะคืนในเกมสำคัญนะครับ
เซตสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็เซตตัดสินนะครับ
ชนะไปสิบห้าต่อสิบเอ็ดนะครับก็ผ่านเข้าชิงได้ ในรอบสี่ปี
ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับเข้าชิงเมื่อปี สองพันสิบเก้า
เกมนั้นก็แพ้ญี่ปุ่นไปหลังเกมโค้ชด่วนก็บอกนะครับว่ามันเป็นงานที่หนัก
แล้วก็จีนเองในรอบชิงเนี่ยก็เล่นก่อนได้พักก่อนต้องพยายามควบคุมตัวเอง
และเล่นในวิธีการที่สมบูรณ์แบบที่สุดให้ได้ครับ ส่วนพรพันธ์เกิดปราดเกมนัดชิงจะทำให้เต็มที่อยู่แล้ว
แล้วก็หวังว่าจะเป็นแชมป์เอเชียด้วยมือของตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
ส่วนเพียวอัชราพรคงยศก็บอกว่าเคยได้แชมป์แต่ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นรุ่นน้องอยู่
ตอนนี้อยากได้แชมป์ด้วยตัวของตัวเองเหมือนกันที่ร้องไห้เพราะว่าอัดอั้นหลังจากที่ปลดล็อกชนะญี่ปุ่น
เพราะว่าไม่เคยชนะญี่ปุ่นมานานแล้วครับ
ร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยได้หมดค่ะตอนนี้พันก็เอา
ค่ะเพราะว่าเต็มที่แล้วมาจุดนี้ก็ไม่มีอะไรจะเสียค่ะเต็มที่เลย
ค่ะเราก็จะสู้ให้เต็มที่ค่ะให้สมกับที่เราอดทนแล้วก็เหนื่อยกันมาค่ะ
พรุ่งนี้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่ออีกหนึ่งวันนะคะ กับทีมค่ะ
มาดูสถิติครับ ห้า นัดหลังของไทยกับจีนนะครับในวอลเลย์บอลหลายรายการด้วยกันนะครับ
แล้วก็ชิงแชมป์เอเชียตอนนั้นเนี่ย ก็เป็นจีนชนะไทยไปก่อน
สามเซตรวดจากนั้นเรามาชนะคืนนะครับสามต่อหนึ่งเซต
ชนะจีนไปสามเซตรวดปี สองพันยี่สิบเอ็ด
แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง ในรายการเดียวกันก็ชนะจีนไป สามต่อสอง เซต
ส่วนครั้งล่าสุดนะครับใน เอ วี ซี ครับปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย
เราแพ้จีนไปสองต่อสามเซตนะครับห้าครั้งหลังสุดเราชนะสามแพ้สองครับ